ส่วนเหตุการณ์นี้นะคะก็ไม่เข้าใจเหมือนกันทำไมมีเหตุการณ์ในลักษณะแบบนี้อีกแล้ว
เคยเล่าข่าวแบบนี้อยู่บ่อยแล้วก็เคยเตือนว่าการกระทำแบบนี้เป็นความผิดตามกฎหมาย
เรื่องของการขับรถแล้วไม่หลบให้รถพยาบาลรถกู้ชีพรถกู้ภัยรถฉุกเฉินนะคะ
เหตุการณ์นี้ที่ยะโสธรนะคะมีเหตุการณ์ลักษณะแบบนี้อีกแล้วค่ะ
นี่ค่ะรถเก๋งคันนี้นะคะไม่ยอมหลบให้รถพยาบาล
ทั้งทั้งที่รถพยาบาลเขาก็ประกาศเสียงมีเสียงฉุกเฉินมีประกาศบอกให้หลบให้หลบก็ไม่หลบ

เกิดขึ้นเมื่อสิบแปดมีนาคมที่ผ่านมานะคะ
คือหน่วยกู้ภัยคำเขื่อนแก้วจังหวัดยะโสธรได้รับแจ้งว่ามีผู้ป่วยฉุกเฉินตกจากที่สูง
รถพยาบาลต้องเบี่ยงหลบจริงๆรถพยาบาลเขาจะเบี่ยงหลบไม่ค่อยได้
เพราะว่าเขาจะมีอุปกรณ์มีผู้ป่วยอยู่ในรถนะคะ
เขาก็ต้องเนี่ยขับพุ่งตรงไปรถที่อยู่ข้างหน้าต้องหลบนะคะ
อันนี้มีข้อกฎหมายด้วยสามารถเอาผิดได้นะคะ
เนี่ยค่ะพอได้รับแจ้งว่ามีผู้ป่วยตกจากที่สูง
ในพื้นที่อำเภอคำเขื่อนแก้วจังหวัดยะโสธรรถพยาบาลก็ออกไปรับ
ผู้ป่วยเป็นผู้ชายอายุสามสิบสี่มีอาการแน่นหน้าอกหายใจไม่ออก
นายเจรศักดิ์บุญศาลเจ้าหน้าที่กู้ชีพกู้ภัยสมาคมกู้ภัย
คำเขื่อนแก้วเนี่ยนะคะเขาก็ทำหน้าที่ส่งคนเจ็บในวันนี้
เขาก็เลยเล่าให้ฟังว่าโอ้โหรถเก๋งสีแดงคันนี้ค่ะ
ตามภาพเลยค่ะแช่ขวาตลอดเลยนะคะ
ทั้งทั้งที่บนรถพยาบาลเนี่ยมีผู้ป่วยอาการวิกฤตคือ
ผู้ป่วยคนนี้คุณผู้ชมเขาเหงื่อแตกมือเย็นตัวเย็นตัว
เกร็งหลับตาแล้วก็ชักกระตุกอะค่ะมันเสี่ยงที่จะเกิดอันตราย
มากรถพยาบาลต้องรีบนำผู้ป่วยส่งโรงพยาบาลแต่ทำไม
รถเก๋งสีแดงคันนี้ แช่เลนขวานิ่งไปเลยไม่ยอมหลบไม่
ยอมอะไรกู้ภัยให้สัญญาณนะคะเปิดไซเรนก็แล้วเปิดเสียง
แบบพูดตามสายก็แล้วไม่ยอมหลบใช้ไมโครโฟนขอทางก็
ไม่หลบนะคะสามกิโลนะที่รถเก๋งสีแดงคันนี้ไม่หลบ
นะคะรถพยาบาลก็เลยต้องตัดสินใจแซงอะค่ะแซงซ้ายไป
เพราะว่าต้องรีบนำผู้ป่วยส่งโรงพยาบาลค่ะ
เหมือนเขาจะไม่ได้ยินอะพอไม่ได้ยินก็เลยบอกน้องเขาว่า อ่า

เปิดสัญญาณเสียงเป็นของรถดับเพลิงอะ เสียง
น่าจะไม่ได้ยิน น่าจะเป็นภรรยาเขาติดต่อเข้ามาทางเฟซบุ๊ก
ว่าขอโทษแทนสามีว่าสามีไม่ได้ยินเสียง
ผมผมก็บอกเขาไปว่าอยากให้เป็นคนที่ที่ขับรถมากกว่า
คนที่เป็นสามีออกมาแสดงตัวรับผิดชอบในส่วนที่เกิดขึ้นครับผม

ผมก็ไม่ทราบเหมือนกัน นี่ค่ะ
คือตัวคนขับเองไม่ได้โทรไปขอโทษให้ภรรยาโทรไปขอโทษแล้วก็บอกว่าไม่ได้ยินเสียง

กู้ชีพกู้ภัยเขาก็เลยบอกว่าอยากให้ตัวคนขับขอโทษเองน่าจะดีกว่านะคะ
ส่วนคนป่วยที่อยู่ในรถตามคลิปนี้นะคะ
นายนรงฤทธิ์แก้วมนตรีอายุสามสิบเจ็ดปีตอนนี้ปลอดภัยแล้วแต่ว่ายังบาดเจ็บอยู่
พรุ่งนี้ต้องไปตรวจร่างกายเพิ่มเติมนายนรงฤทธิ์ก็บอกว่าตอนอยู่บนรถได้ยินเสียงตลอดเลย
ว่าเจ้าหน้าที่ก็พยายามจะขอทางแต่ตอนนั้นเนี่ยตัวเองอาการหนักมากไม่ได้สติ
ใจก็นึกถึงแต่ลูกที่ยังเล็กอยู่นะคะแล้วพอมาเห็นคลิปนี้โอ้โหตกใจมาก
คือใจไม่ได้โกรธเพราะว่าอย่างน้อยตัวเองก็รอดชีวิตมาได้
แต่ตกใจว่าโอ้โหทำไมคุณไม่หลบรถเก่งคันนี้อยากให้ลองนึกย้อนกลับกลับกันดูนะ
ถ้าคุณเป็นคนป่วยคุณเป็นคนเจ็บนอนอยู่ในรถพยาบาลแล้วมีรถไม่ยอมหลบทางให้คุณ

ถ้าเราเป็นคนขับเองแล้วพี่น้องเขาเป็นคนเจ็บอย่างนี้เราไปขับของทางเขา
อย่างที่บอกคุณผู้ชมไปนะคะว่าพฤติกรรมของคนขับรถเก๋งสีแดงคันนี้
ลักษณะแบบนี้มันเป็นความผิดตามกฎหมายพันตำรวจเอกสงบพิมมาลัยผู้กำกับสภ.คำเขื่อนแก้วบอกว่า
มีความผิดตามกฎหมายจราจรนะคะข้อหาไม่ขับรถชิดขอบทางด้านซ้าย
และต้องออกหมายเรียกมารับทราบข้อกล่าวหานะคะอันนี้คือข้อหาหนึ่ง
ส่วนกรณีที่ว่ามีเจตนาขับขี่รถกีดขวางรถฉุกเฉินหรือไม่ตรงนี้
เดี๋ยวมารอดูพฤติการของเขาว่ามีเจตนาหรือไม่
หรือว่าอย่างไรมันเกิดอะไรขึ้นทำไมไม่หลบทำไมไม่ได้ยิน
อันนี้อาจจะมีเพิ่มเติมอีกหนึ่งข้อหาด้วยนะคะ
ก็ที่ภรรยาเขาโทรมาขอโทษแทนเนี่ยก็ชี้แจงว่าตอนนั้นลูกที่อยู่ในรถเนี่ยเมารถ

ลมมันตีเสียงดังเลยไม่ได้ยินเสียงรถกู้ภัย

มีการส่งข้อความมาบอกว่าถ้าเกิดว่าเปิดกระจกจริงจริงเนี่ยยิ่งเปิดกระจกก็ยิ่งต้องได้ยินเสียง อ่า